คุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเด็กสิบขวบ
คราวนี้เกิดขึ้นกับเด็กสิบหก

ยังเป็นเยาวชนอยู่ค่ะเรื่องของเรื่อง
เยาวชนคนนี้ถูกปู่ที่รู้จักกัน
คือเป็นผู้ชายสูงวัยและอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีค่ะ
ให้เงินมาพันหนึ่งบอกว่าไปซื้อยาบ้าให้หน่อย

ก็เลยเอาเงินไปใช้โกรธค่ะ
ลากตัวเด็กวัยสิบหกปีคนนี้กลับมาที่บ้าน
แล้วให้ชายชะกันสี่คนรุมกระทืบ
กลัวมากจนถึงขั้นไปผูกคอตายอะคุณ
เพราะดีนะที่ช่วยเด็กลงมาได้ทัน
เล่าให้ฟังคนที่เล่าเรื่องนี้ให้ฟังคือ
คุณปู่ของเด็กนะคะชื่อว่านายสมทรงค่ะ
เล่าบอกว่าเขามีหลานผู้ชายอยู่คนนึง
อายุสิบหกปีหลานเนี่ยถูกรุมทำร้ายจนบาดเจ็บ
วันอาทิตย์ที่ผ่านมาหลานถูกทำร้ายร่างกาย
ในบ้านของผู้ชายที่ชื่อสวงวัยเจ็ดสิบเอ็ดปี
พอเขารู้เนี่ยว่าหลานถูกรุมทำร้ายอยู่ที่นั่น
ก็รีบไปที่บ้านหลังนั้นเพื่อช่วย
ภาพที่ปู่ไปเห็นนะคะหลานชายถูกมัดทั้งมือมัดทั้งเท้า
นอนร้องคลวนคลางด้วยความเจ็บปวด
ปู่ก็รีบไปแก้มัดให้หลานชาย

นายสวงบอกปู่ว่าเอาหนึ่งพันบาทคืนมาแล้วจบเรื่องนี้กันไป
เขาก็รีบควักแบงค์พันธุ์ให้นายสวงไปเลย
หลานชายก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำ
แต่เข้าไปนานผิดปกติปู่รีบตามไปดูปรากฏว่าหลานชายอะค่ะ
ถอดเสื้อตัวเองผูกคอตัวเองกับขื่อในห้องน้ำเลย
ปู่ต้องรีบเอาตัวลงมาแล้วก็ส่งโรงพยาบาลถือว่ารอดตายหวุดหวิดนะคะ
เสร็จแล้วก็พาหลานกลับบ้านแล้วถามเลยว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นอะ

เขาเล่าบอกว่านางนพรัชลูกสาวของนายสวงเนี่ย
ให้หลานเขาเอาเงินหนึ่งพันบาทไปให้ในสวง
พอหลานเขาเอาหนึ่งพันบาทไปให้ในสวงปุ๊บ
สวงบอกไปซื้อยาบ้ามาสิ
ปกตินายสวงให้หลานคนนี้ไปซื้อยาบ้าให้เป็นประจำ
ใช้คำว่าเป็นประจำ
แล้ววันเกิดเหตุเขาหาซื้อให้ไม่ได้

แล้วเงินก็ถูกใช้ไปเลยโกรธมาก
นายสวงและนางนพรัชลูกสาวเจ้าของเงินตอนแรกอะ
ก็เลยให้ญาติญาติไปตามหาตัวหลานชายเขามา
พอเจอตัวปุ๊บก็ลากมาที่บ้านเลยค่ะ

ให้ชายฉกรรจ์สี่คนรุมกระทืบรุมทำร้ายค่ะ อืม พอเช้ามาได้ข่าวว่าเขาเอามาซ้อมแล้วผมก็มา เขาโทรบอกเขาซ้อมหลานแย่ๆแล้วแล้วผมก็ขับรถมาจอดวิ่งลงไปดู แต่เขาก็เหลือแต่ตะวงไม่ใช่นกคนที่ซ้อมคนอื่นหายหมด ผมก็แก้มัดเขาก็เอาเงินมาพันหนึ่ง เงินพันหนึ่งแล้วก็จบไปเลยที่ลูกหลานผมเอาไปไหมผมก็ฟังเงินเขาพันนึงแล้วผมก็แก้หลานผมกลับบ้าน
สยามเมืองยิ้มเจอข่าวแบบนี้ยิ้มไม่ออกเลยนะคะ
นายสมทรงยังเล่าอีกด้วยนะคะนายสมทรงก็คือคุณปู่ของหลานเนี่ยนะ
เล่าบอกว่าพอเกิดเหตุเสร็จแล้วเนี่ยก็เลยพาหลานชายมาตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลโคกสำโรง
แล้วไปแจ้งความที่ตำรวจภูทรพันเนียดเมื่อวานนี้แล้ว
จะให้เอาผิดกับกลุ่มผู้เกาะเหตุให้ได้เพราะว่าหลานถูกขู่ฆ่าด้วย
เดี๋ยวต้องมีการสอบปากคำเยาวชนชายวัยสิบหกปีนี้เพิ่มเติม
ซึ่งก็ต้องร่วมกับสหวิชาชีพด้วยเพราะว่าน้องยังเป็นเยาวชนอยู่

คือมันโอ้โหขยายผลหลายอย่างมากใช้เด็กไปซื้อยาบ้านี่เหมือนไม่ได้คิดอะค่ะ

ไปซื้อสุราให้ก็ผิดแล้วใช่ไหมอันนี้เป็นยาบ้า